ยี่สิบสาม นะครับก็อยากจะย้ำมาหน่อยนะครับเพราะว่าน้อง
ในชุดนี้ก็เป็นกำลังสำคัญของชุดใหญ่
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับรายการนี้ใน

แต่ว่าสมัยหน้ามีความสำคัญมากนะครับ

รอบคันเลือกก็เป็นเกมชี้ชะตาของนักเตะนะครับ
ที่จะต่อยอดไปถึง๔เกมด้วยที่มาเลเซียในช่วงเดือนสิงหาคมคือเดือนหน้า
เพราะว่าสองทีมในกลุ่มนี้มีทั้งมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทวีปอาเซียนอยู่แล้ว
เขาก็ต้องแข่งในซีเกมอยู่ ใช่ครับแล้วเขาก็บอกแล้วมาเลเซียเขาเตรียมชุดหนึ่งไว้เจอกับเราในซีเกม โดยเฉพาะเลย
ชิงแชมป์เอเชียร่วมอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
นะครับดังนั้นผลงานของไทยเนี่ยถ้าทำไว้ดีมากเท่าไหร่นะครับ
ก็จะมีโอกาสไปเล่นรอบสุดท้ายที่จีน
ซึ่งก่อนหน้านี้สมัยที่แล้วนะครับในชุดของโภชนาทิพย์
พวกของพีรพัฒนชายานรึบดินเนี่ยนะครับ
ในยุคที่พี่ซิโก้คุมเนี่ยนี่เจนรบก็อยู่ชุดนั้นนะครับ
เคยเดินทางไปแข่งขันที่กาต้าเราผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย

แต่ว่าสมัยนั้นเป็นการคัดเลือกไปโอลิมปิกด้วย

สมัยนี้นะครับไม่ได้คัดเลือกโอลิมปิกแต่เป็นรายการชิงแชมป์เอเชีย
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการต่อยอดเพื่อทำอันดับให้ดีในรายการนี้
จะส่งผลต่อการจัดอันดับในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเราหวังจะไปโอลิมปิกในสมัยนั้นด้วยนะครับ
ดังนั้นถ้ารุ่นพี่ชุดนี้ทำผลงานดี

จะมีโอกาสนะครับได้ลงเล่นในเกมที่ง่ายขึ้นในการแบ่งสาย

นี้มีโอกาสจะก้าวไปสู่ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ

วนาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียก็เป็นเวทีสำคัญของนักเตะกลุ่มนี้

ยกระดับตัวเองเข้าสู่เอเชียเพื่อต่อยอดความสำเร็จ

อาจจะยังไม่ให้โอกาสในการเราเล่นตัวจริง
แต่ถ้าโชว์ฟอร์มดีในรายการนี้ก็มีหลายคน
ที่สโมสรเห็นความสำคัญจากการเล่นทีมชาติ
แล้วก็ให้โอกาสกลับไปเล่นในสโมสรแบบต่อเนื่องนะครับ
ส่วนบางคนที่อายุน้อยชุดนี้ก็ยังสามารถลงเล่นในปี สองพันยี่สิบ ได้ด้วย
อาจจะเล่นอีกสมัยหนึ่งหลายต่อหลายคน
คู่แข่งร่วมสายครับตัวแทนอาเซียนสองทีมที่ผมบอกไป

ผลงานตรงนี้ก็ใส่ให้เต็มที่ไปเลย

จากการเก็บตัวถึงแม้นักเตะจะมีบาดเจ็บ

ศักยภาพของนักเตะไทยแบบตัวก็ยังดูดีกว่า

การเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในรอบคัดเลือกของกลุ่ม เอช นะครับ

เลเซียและเจออินโดนีเซียเราจะอยากดูเป็นพิเศษ

แชมป์กลุ่มนะครับให้ได้สถานเดียวนะครับ
ถึงจะปลอดภัยในการเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ